มาเล่นละครวิกอโศกนี่ประกบฟิล์มธนภัทรเลยนะคะ
แล้วก็มีพี่กัปตันน้องมะลิก็มาเล่นด้วยนะ
น้องมะลิเนี่ยค่ะลูกของแม่โบ
มาเล่นเป็นน้องปลางกัณลันตอนเด็กนี่นะคะ
ส่วนเด็กผู้ชายคือน้องที่เล่นเป็นกุมารทองวันทอง
นะคะก็ละครเรื่องนี้ได้ดูแน่นอนนะคะทางวิกอโศกค่ะ
ถามเรื่องแต่งงานดีกว่านะคะเพราะว่าโอ้โหเป็นภาพข่าวคุณผู้ชม
คุกเข่าขอแต่งงานที่นิวยอร์กเลยค่ะ
ปรางเล่าให้เราฟังนะคะว่าจริงไม่ได้เออะเลย
คือตอนที่เขาขอเนี่ยคือยมแล้วยมคือเหนื่อย
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยฝ่ายชายเขาชวนไปทัวร์คอนเสิร์ต
สิบวันที่นิวยอร์กตัวเองก็ไม่เคยไปนิวยอร์กพอดี
เพลงที่โต้งแต่งแล้วให้ปลางร้องเนี่ยค่ะ

ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเขาจะขอแต่งเนี่ยแหละค่ะ

คำแรกที่ถามรู้ไหมว่าพูดว่าอะไร

เพราะว่าพ่อแม่ปางดุมาก

ส่วนเลิกแต่งยังไม่มีนะคะแต่เขาอยากแต่งริมทะเล
เขากระซิบบอกแล้วล่ะค่ะกระซิบบอกเราหรือบอกโต้งไม่รู้

แล้วเราไปแค่สิบวันนะคะแบบมันน้อยมากแล้วเราก็เหนื่อยกันมาก

เหมือนเขาตั้งใจจะขอก่อนแล้วเหมือนพวกเราก็ยังไม่ได้ดูเลิก
คิดธีมเหรอคะก็มีคิดไว้บ้างนะคะ
แบบอยากแต่งที่ทะเลอะไรแบบนี้
แหวนมาเพราะว่ากลัวหาย
ดูไว้เป็นตัวอย่างนะอะไรอย่างนี้
เราก็ไปรอถ่ายแหวนปรากฏว่าเขาไม่กล้าใส่มา
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณแอร์แอร์พันธิลา
ใช่นางโชว์แหวนแล้วแบบเพชรมันหายไป
ก็เลยกลัวนะคะถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมาก
แล้วปลางตัวจริงสวยมาก
เขาบอกว่าออร่าเจ้าสาวมาแรงจริงนะคะ

คนที่แบบว่าคบกับคนเดียวรักแรกรักเดียว
แล้วก็จนถึงวันดีแบบนี้นะคะ